คุณผู้ชมลืมผู้ชายคนนี้ไปหรือยัง

พี่เบิร์ตไอดอลพี่มีคณะตลกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ

โหน่งไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเพราะติ๊งโหน่งมากับเด็กไอดอล

น้องติ๊กนี่โอ้โห มึงติ๊ก
มึงยังไม่สารภาพอีกเลย แต่น้ำแข็งล้วนๆ
เยอะยังไง เอ้ย จะป่านนี้มึงยังไม่สารภาพอีกเลย

เป็นการร่วมทุนถูกต้องค่ะ
นี่ค่ะแล้วจะบอกว่ารับจ้างทั่วไทยนะคะ

นี่เขาจูงมือกันมาค่ะเสียบัตรกับเสียชัดสายเปย์นะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะคะมาเป็นคู่หูดูโอนะคะ
ประเดิมงานแรกเลยก็คือเปิดตัวทีมงาน
ที่งานแต่งของย่าเสียชัดที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เสียชัดสายเปย์ชื่อจริงก็คือธนสิทธิสุเกตนะคะ
บอกว่าได้ร่วมทุนนี่ร่วมทุนสร้างกับเสียสมบัตินะคะ
เป็นเจ้าของฟาร์มเป็ดรายใหญ่จากจังหวัดนครปฐม
มาตั้งคณะตลกขึ้นมานะคะมีเพื่อนฝูงนักแสดงมาร่วมคณะเยอะเลย

คล้าย คล้ายนะคะเออ
แล้วนอกจากนี้ค่ะร่วมกันลงทุนสร้างละครอีกด้วยนะ
สักเรื่องได้ไหมขอให้พี่เบิร์ตของหนูเนี่ยไปเป็นพระเอกได้ไหม
เสียชัด เขาบอกว่าลงทุนสร้างละครหลายเรื่อง
เพื่อช่วยเหลือศิลปินตลกที่ตกงานในช่วงโควิดนะคะ
เรื่องแรกมีชื่อว่าพี่เหมาะกับการเป็นพระเอกมากเลยอะพี่

รักวุ่นในฟาร์มเป็ด
ให้พี่เป็นอะไร เป็นเป็ด เออ

จะเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ชื่อว่าเป็ดน้อยไทยแลนด์ เออ ครับสวัสดีครับ ผมเสี่ยชัดสายเปย์นะครับ วันนี้นะครับได้พาทีมงานแล้วที่สำคัญนะครับ คือเสี่ยบัตรนะครับเป็นเจ้าของฟาร์ม เป็ดนะครับ ที่ อ่าอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ได้จับมือกันแล้วกับ เสี่ยชัด ครับ เป็ด และหลายอย่าง ทั้งไก่ทั้งเป็ด ครับ ร่วม มือ

ก็ทำธุรกิจเรื่อง เป็ดแล้วก็นะครับตอนนี้ก็ตั้ง วงตลกนะครับชื่อ หลายแบบ
ว่าเสี่ยบัตรชัดสายเปย์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ แล้วก็สร้างละครเราจะเล่นด้วยกันตลอด ไม่ทิ้งกัน ใช่ถูกต้อง เราตบหัวกันได้เราตบหัวได้ ครับสวัสดีครับ ตบหัวกันได้ ตอนตอนตอน
กล้องโอเคนะคะคุณผู้ชมทีนี้ธุรกิจหนอกล้วยก็ยังทำอยู่นะคะ
แล้วเสียชัดบอกว่ากระแสข่าวที่ว่าตกอับเนี่ยไม่จริง

หน่อกล้วยทำสู้เขาให้ได้เถอะเสียชัดอะ